มาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่รถกระบะขับอยู่
แต่มองไปมองมาก็เห็นรถจักรยานยนต์ขับสวนกันมา
หน่อยเพราะพลเมืองดีถ่ายไว้ได้นะฮะ โอ้ลุง ลุง โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเลย คิดอยู่แล้วเชี
นี้กระบะปริศนามาได้ยังไงเลนนี้ นะครับและสุดท้ายก็ไปชนรถจักรยานยนต์ที่มีวัยรุ่นเนี่ย
ขี่มานะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมะลิวันบ้านโคกสูงสัมพันธ์
ตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
พลเมืองดีก็ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
แล้วหลังเกิดเหตุพลเมืองดีก็ลงไปพูดคุย

คนขับรถกระบะไม่ยอมรับ
โดยคนขับรถกระบะเป็นคุณลุงวัยเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะ
บอกว่าลุงขับรถมาถูกทาง
ไอ้พวกที่สวนไปทั้งหมดนั้นมันผิดทาง

ส่วนที่ไปชนวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มา
เพราะวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาผิดทาง
ฟังเสียงของลุงกันหน่อยไหมฮะ
หลังจากที่พลเมืองดีไปถ่ายคลิปของลุงไว้ได้นะครับ

ลงมาลงมาลง
ลงมา โอ้ทำไมยอด

ผมขับชะลอลุงตามดูลุงมาเนี่ยจนชนเห็นไหม

ผมมาตามตรงตามตรง

ลุงลุงเมา ลุงเมานั่งลง
นั่งลง นั่ง นั่งครับ

ไม่เมานะฮะโอ้โหแต่ลุงเนี่ยแอเลยนะครับ

ทางตรงแต่ตรงของลุงเนี่ยมันไม่ใช่เลน

ด้านพันธ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ชำผิว
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยมีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ทราบว่าคนขับรถกระบะที่เกิดเหตุ
เป็นชายวัยเจ็ดสิบปีลุงท่านนี้นะฮะ
ขับรถย้อนสอนมุ่งหน้าเข้าจังหวัดขอนแก่น
เป็นระยะทางในการขับรถย้อนสอนหลายกิโลเมตร
ก่อนที่จะเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นชายอายุ ยี่สิบ ปี
และวัยรุ่นชายคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แขนและขาหักนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพร
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์นะครับ
และตำรวจได้ควบคุมตัวของคุณลุงมาสอบสวน
โดยเจ้าตัวให้การรับสาภาพแล้วนะ
ว่าดื่มสุราก่อนที่จะมาขับรถ
ซึ่งหลังจากดื่มเสร็จก็ขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วฮะ
แต่ว่าก็คงจะงงอยู่

ดังนั้นเลยสวนเลนคนอื่นเขา

ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
พร้อมทั้งตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ซึ่งอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจจากทางโรงพยาบาลครับ
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ